มี สัตว์ที่มันน่ารักมันก็มีเยอะ แต่บางตัวก็ไม่น่ารัก ตัวไหนคะค่ะ
มาแล้วก็ตกอกตกใจเล่นแตกตื่นกันทั้งอำเภอ
ลุกลามลึกเข้าไปถึงตำบล

ที่นี่เลยครับไปเจอกับงู

ระวังระวังระวังด้วย ระวังระวัง

แล้วลักษณะมันชุนละมุนชุลเกกัน
เพราะว่างูเนี่ยนะคุณไม่มีทางรู้เลยว่ามันจะเลื้อยไปทางไหน
เวลาไปไล่จับไล่ต้อนมันเนี่ยเหตุเกิดที่บ้านเลขที่ยี่สิบแปดนะครับ
ที่ตำบลเบตงอำเภอเบตงจังหวัดยะลา
คือชาวบ้านหนีแตกกระเจิงเลย
เพราะว่าไปเจอกับงูบองหลามันเลื้อยเข้ามาใต้ถุนบ้าน
เจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างเบตงธรรมสถานเข้าให้การช่วยเหลือทันที
เหตุการณ์ที่ว่านี่คือพบงูจงอางขนาดใหญ่แล้วก็ยาวกว่าสี่เมตร
บุกเข้าไปในหมู่บ้านโอ้ยเข้าไปในใต้ถุนบ้านหลังนี้
ชาวบ้านแถวนั้นก็คือคุณพี่พีรพลนะครับ
เล่าให้ฟังว่าพบเห็นเจ้างูตรงจงอางตัวใหญ่เนี่ย
เป็นคนแรกเจองูจงอางตัวนี้กำลังเลื้อยขึ้นมา
เลื้อยขึ้นมาจากคูน้ำ พอมันเลื้อยขึ้นมาปั๊บ เออ
ไปไหนต่อ เข้าใต้ถุนทันทีสงสัยอายชาวบ้าน
มีมันก็หาทางหลบของมันสิ
คือเขาคาดว่ามันอาจจะเลื้อยเข้าไปเพื่อไปกินไก่ที่เลี้ยงเอาไว้คือ
เลี้ยงเนี่ยเห็นไหมไก่มันมีเล้าไก่อยู่เอาล่ะก็ต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มาช่วย
นี่พอจับได้แล้วเป็นแบบนี้ โอ้ตัวยาวมากค่ะ

คุณแต่ตัวยาวมากจริงอะ
สิครับก็จับยากอยู่ใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงคือยี่สิบกว่านาที
ก็จับมันมาได้เจ้างูจงอางตัวนี้มันทั้งขู่ทั้งทำท่าจะโฉกใส่
ชาวบ้านก็หนีกระเจิงสุดท้ายเจอแบบนี้เอาล่ะจับมาปั๊บเดี๋ยวจะเตรียมไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
หลายคนแทบช็อกเพราะเห็นงูตัวใหญ่แบบนี้เขานึกว่าเอ้ามันเป็นงูเจ้าที่เจ้าทางหรือเปล่ามีความเชื่อมาอีก ใช่
ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับหมอปลาเคยบอกไว้แล้วว่า งู ที่เป็น งูเจ้าที่ เนี่ยมันไม่มีจริง งูเจ้าที่แบบเดียวที่จะเป็นงูเจ้าที่ได้เนี่ย นะครับ ต้องเป็นงูที่มีโฉนดที่ดินมาด้วย ว่า งู จงอาง อืม ค่ะ ก็ คือ

โอมจงอางจงเงย โอมจงอางจงเงย

ใครเจอคุณโรสลินคุณช่วยท่องคาถานี้ใส่เขาเลยนะครับ
คุณรสลินผู้ประกาศข่าวไทยรัฐทีวีที่เป็นผู้หญิงอ่านข่าว
ข่าวเช้าหัวเขียวกับผมเมื่อช่วงเช้าใครดูบอกเขาด้วยแล้วก็ท่องใส่เขาเลย
คุณใจเย็นกินน้ำก่อนโมโห
เดี๋ยวเอาน้ำลาดหน้าหน่อย จะได้จะได้ใจเย็นควันออกจมูกแล้วเนี่ย เป็นอะไร

เขาขอคาถาเขาบอกคาถาไง
คือเขาเป็นคนตายคนตายก็จะมีแบบนี้

คนใต้เขาคิดว่างูจงอางคืองูบองหลาใช่ไหมแล้วก็เป็นงูเจ้าที่
เพราะจะได้มีการแบบว่าจับงูออกมาได้

แต่พอแบบพนมมือขอคำมาบอกกล่าวปุ๊บจับง่ายเลยที
มันเป็นเรื่องของความเชื่อด้วยนะคุณผู้ชมนะคะ
แต่ว่าเจองูเงี้ยเขี้ยวขอยังไงก็แจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยกันไว้ก่อนนะจ๊ะ